ที่จังหวัดโอ้โหจะเอาพีคแต่ข่าวแรกเลยเหรอ

ชายแต่งกายคล้ายพระมาบิณฑบาต แล้วมีผู้หญิงมาใส่บาตร ค่ะ
ท่านถามพระว่าเป็นผู้หญิงจริงป่ะเนี่ย
แก้ผ้าให้ดูหน่อยพิสูจน์หน่อย

ผู้หญิง แพ้ถามผู้หญิงคือเมื่อกี้พูดผิดเหรอตกใจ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

นั้นแหละครับคุณผู้ชมเหตุเกิดการเกิดขึ้นที่ตลาดปลาแห่งหนึ่งนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองพระรูปนี้ท่านก็มาบินทบาทนะในตลาดแล้วจู่
ท่านถามผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นผู้หญิงจริงไหม

ย พระ ได้เหรอได้เหรอคุณผู้ชมคิดนะฮะ
ทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจนะครับก็ต่อว่าพระท่านไป
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาต่อว่าด้วย

จากนั้นรอปภของตลาดเห็นท่าไม่ดี
ก็มาพาตัวพระท่านออกจากจุดเกิดเหตุ

ขึ้นไปบนศาลปั๊บนะฮะไปหยิบของไหว้พระ
ฆเนศจากหน้าศาลนะโยนทิ้งซะงั้นโมโหเหรอหรืออะไร นี่ครับ แล้วก็ออกจากตลาดไป คุณใหม่ คุณใหม่หรือพี่ใหม่หรือในใหม่ก็ได้ นี่พี่ใหม่
นะครับที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเล่าบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เบิร์ตเป็นพระจริงหรือพระปลอมเพราะว่าพระรูปนี้ท่านมีพฤติกรรมออกบิณฑบาต
ปัจจัยเอาอาหารไม่เอาไม่ค่อยเอานะ
แม่ค้ากับชาวบ้านเขารู้กันดีเพราะว่าเป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ส่วนพระในคลิปคุณผู้ชมคือพระนะ

ปรีชาอายุห้าสิบเก้าปี
สังกัดวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานีครับ
แต่มาอยู่นะครับชั่วคราวที่วัดต้นสน
ที่อำเภอเมืองอ่างทองชี้แจงว่า

นึกว่าผู้หญิงคนนั้นจะเรียกใส่บาท

หลวงหลวงพ่อท่านนี้นะ

แต่เป็นกระเทยท่านเลยหยอก
อันนี้มันมีที่เป็นที่มาของหัวข่าวเราใช่ไหม ท่านก็เลย หยอกครับ ท่านหยอกว่าไงลองฟังท่านดูฮะ เราก็นึกว่าโยมเขาจะใส่บาตร
แล้วก็ยกมือขึ้นแล้วก็จะใส่มันก็เดินเข้าไปพอท่านเข้ามา
ทำไมอะเอาก็นึกว่าโยมใส่บาทแล้วก็เดินเข้ามา แต่พอเดินเข้าไปเสร็จเขาก็ฉันไม่ได้ใส่เอาไปก่อนไปก่อนแล้วก็พูดต่อกัน อ่าเล็กน้อยว่าอะไรนะว่า เออฉัน ขอพูดนะ
ฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงแต่ฉันเป็นกะเทย

ก็พูดหยอกล่อไว้ไงเพราะอาตมาเป็นพระนักเทศ

ต้องต้องกราบขออภัยท่านจริงนะ
คือถ้าดูข้อมูลต่อไปกับที่ท่านได้พูดให้สัมภาษณ์เนี่ย
ดูท่านปกติดีแต่คุณผู้ชม
หลานชายของพระปีชาบอกว่า
นะครับคือหลานมาเป็นลูกศิษย์อะนี่ นี่หลานหลานครับ
พระปีชาท่านมีปัญหาด้านสมอง
เคยรับการรักษาแล้วก็ฉันยาเป็นประจำ
คาดว่าน่าจะลืมฉันยาครับจึงเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องพระปิชาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อจะไปแจ้งฮะอ๋อท่านจะไปแจ้งความ
ที่สพเมืองอ่างทองที่ท่านถูกคนลุมทำร้ายนะตอนนี้
แต่คือถ้าฟังจากหลานชายคือจะบอกว่า
ปรีชามีอาการอาภาษณ์จิตเวทหรือเปล่า